ข่าวด่วนให้คุณผู้ชมได้ทราบกันก่อนนะครับ

โครงการสิบเอ็ดใกล้กับหอนาฬิกานะครับ

ต้องพยายามที่จะระงับเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้
จตุจักรคือมีแผงมีร้านค้าจำนวนมากนะคุณนะ

ใช่แล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ทางตลาดนัดจตุจักร

บางร้านก็ปิดอยู่นะฮะควันพวยพุ่งออกมาเลยนะครับ
ก็มีรายงานออกมาตั้งแต่ว่าเที่ยงยี่สิบสองนาที
มีไฟไหม้ร้านที่โครงการ สิบเอ็ด

แล้วก็ดับเพลิงสุธิศาลรุดเข้าไประงับเหตุนะครับ
จุดเกิดเหตุเป็นโครงการ สิบเอ็ด ซอย สิบสองทับเจ็ด กับ สิบสองทับแปด นะครับ
แล้วก็ตอนที่ไฟโหมลุกนะคุณนะ

แล้วก็ทางร้านที่เปิดค้าขายเข้าไปเก็บของไม่ทันแล้วครับ

ร้านขายของประดับบ้านนะคุณงานไม้แกะสลักเนี่ย
พังเสียหายนะครับเพราะถูกไฟไหม้นะครับ
แล้วก็เวลาเที่ยงสี่สิบนาทีเพลิงสงบแล้วคุณ
เจ้าหน้าที่สามารถระงับเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้ได้
ก็รอเรื่องของการตรวจสอบหาสาเหตุ
แล้วก็ความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับ
เพราะว่าทางร้านค้าทางแผงร้านเนี่ย

เรื่องของไฟฟ้ารัดวงจรอะไรหรือเปล่านะ
ให้คุณผู้ชมได้ทราบความคืบหน้ากันแล้วนะครับ